ที่บอกว่ารัฐบาลทำงานช้าเหลือเกิน
คือตัวเลขการฉีดวัคซีนค่ะ
ลุงตู่บอกว่าร้อยล้านโดสจะฉีดให้ได้
แปลว่าอะไรต้องฉีดประมาณสี่แสนโดส

ล่าสุดค่ะตัวเลขปรากฏหน้าจอเลย
อันนี้เรารวบรวมไม่เฟคนิวอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะข้อมูลนี้มาจากศูนย์ข้อมูลโควิดของรัฐบาล
คุณดูนะคะตัวเลขฉีดไปแล้ว

สำหรับคนที่ฉีดหนึ่งเข็มเนี่ยก็คือ สองล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
คนที่ฉีดครบสองเข็มแล้วนะคะ

ถ้าเอาตัวเลขสี่ล้านหนึ่งเนี่ย

มาหารด้วยเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนคูณด้วยร้อย
ตอนนี้ฉีดไปแค่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เป้าหมายในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

นทางอีกยาวไกลมากนะ หนทางอีกยาวไกลค่ะคุณผู้ชม
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูเฉพาะข้อมูล
ของวันเสาร์ที่ห้ามิถุนายนเสาร์ห้าวันแข่ง
ปรากฏว่าประชาชนคนไทยฉีดวัคซีนไป
ตัวเลขเหล่านี้ที่ที่ฉันบอกมาเนี่ย
เฉพาะวันเสาร์วันเดียว สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเนี่ยมันบ่งบอกอะไร
บ่งบอกว่าไอ้เป้าหมายที่จะไปให้ถึงเนี่ย
คือสี่แสนคนต่อวันเนี่ยนี่ห่างกันสิบเท่า

ภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็จะเปิดประเทศเศรษฐกิจ

ปลายปีนี้ดูท่าทางแล้วน่าจะยาก

นี่คุณผู้ชมส่งความเห็นมาบอกว่า
คอนเฟิร์มบ่ายโมงตั้งหลายวัน
เช้าวันนี้บอกเก้าโมง
ถ้าไปแล้วไม่ได้ฉีดใครรับผิดชอบ

บางคนมาบ้านไกลนะ

อันนี้คุณผู้ชมส่งมาจริงไม่เชื่อไปดูได้นะครับ
เผื่อว่าท่านที่อยู่ในระดับที่บริหารจัดการ